คุณชนะกับคุณนุ๊กกี้เขาไปพยาว

เพราะเขาบอกว่าชาวบ้านเขาไปเจอกับต้นต้นนี้

เจอแค่หนึ่งครั้งค่ะ

ไปที่นี่เลยหมู่สิบบ้านจำไก่
ตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ไปพบกับคุณพนงสมวงวาน
อายุห้าสิบเก้าปีนะคะเข้าป่าห้วยดีหมีไปเขตติดต่อกับบ้านจำไก่บ้านถ้ำ
ซึ่งบริเวณที่พบต้นไม้ประหลาดนี้มันขึ้นอยู่ในป่าบนเขานะคุณ

ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกต้นต้นนี้ว่าต้นบุกป่าหรือบุกคางคกป่า
อันนี้หนัก ไม่เคยได้ยินหนัก หนักเลย
เพราะอย่างที่บอกไงคะว่าหนึ่งปีจะออกครั้งเดียว
และที่สำคัญนะคะเป็นของกินแปลกด้วย
ชาวบ้านจะใช้ไข่ของบุกในช่วงที่เป็นดอกมาทำเป็นอาหาร
เขาก็เชื่อว่ามีสรรพคุณบำรุงร่างกายด้วย
แล้วก็หัวบุกนำมาใช้ประโยชน์ด้านอุตสาหกรรม
เอามาผลิตแป้งแปรรูปเป็นสินค้าด้านอาหารต่างเช่น
แผ่นบุกแป้งผงวุ้นบุกผงวุ้นกลูโคแมนแนน
นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่าง นี่แหละผงบุกบุกต่างๆที่เรารู้กันเนี่ย เพิ่งรู้มาจาก
เอามาทำวุ้นเส้นไงเป็นเส้นบุกอะ
นะโอ้โหบอกเลยว่าสรรพคุณล้นหลามนะจ๊ะ
คุณพนงบอกว่าต้นไม้ดอกไม้ประหลาดนี้นะคะมีชื่อว่าบุกคังคกบุกหนามหรือบุกหลวงนี่แหละ
นำมาประกอบอาหารได้แปรรูปได้
บุกเนี่ยเป็นไม้ล้มลุกเนื้ออ่อนลำต้นอวบสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร
พบในฤดูฝนมีหัวใต้ดินขนาดใหญ่ต้นเป็นสีน้ำตาลอายุอยู่ได้นานหลายปี
จะออกเป็นช่อนะขึ้นมาบริเวณโคนนะคะแล้วก็เป็นแท่งมีลายสีเขียวหรือสีแดงแก้มน้ำตาล
แล้วแต่พันธุ์นะส่วนผลบุกรูปร่างทรงรียาวผลสดเนื้อนุ่มผลอ่อนสีเขียว
พอสุกมันจะเป็นสีเหลืองสีส้มจนถึงแดงเลย
ลำต้นใช้ทำแกงทำอาหารได้ ลดไขมันได้ด้วย

จริงมันคือมีหลายสายพันธุ์แหละแต่อันนี้คือบุก บุกคังคกป่า

โอ้ดีเลยได้ความรู้ใหม่นะคะ